คุณผู้ชมฮะที่สุราธานีหนุ่มแค้นเพราะว่าถูกเพื่อนบ้านขโมยหอยแครงที่เลี้ยงไว้
อยู่มาขโมยไปได้ยังไงนะฮะแล้วก็เตือนไปหลายรอบแล้วไม่ฟังเลย
ก็เลยไปบุกจ่อยิงถึงบ้านยิงไปเก้านัดจนเพื่อนบ้านเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ยิงลูกชายเจ้าของบ้านวัยสิบห้าจนได้รับบาดเจ็บอีกนะครับ
ตำรวจสพกาญจนดิตสุราธานีนะฮะได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงในพื้นที่ตำบลตะเคียนทองนะครับ
ก็นำกำลังพร้อมด้วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
พบผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายก็คือนายพานุพงศ์แก้วมณีอายุ ห้าสิบสาม ปี
อยู่บ้านเล็กที่ แปดสิบ หมู่ สี่ ตำบลตะเคียนทอง
เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ถูกยิงเข้าที่ใบหน้าศีรษะและหน้าอกรวมถึงเก้านัด
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะฮะเป็นเด็กชายวัยสิบห้าปีนะครับลูกเจ้าของบ้าน
ถูกยิงเข้าที่แก้มขวาทะลุมาที่แขนซ้ายหนึ่งนัด
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าผู้เป็นพ่อคือนายพานุพงศ์เสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแปดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม จำนวน สิบ ปลอกเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ต่อมาชุดสืบสวนสอบสวนของสพกาญจนดิตเร่งติดตามตัวคนร้าย
จนทราบตัวคนร้ายผู้ก่อเหตุก็คือนายเบียร์อายุประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ปี
บ้านอยู่ห่างบ้านที่เกิดเหตุแค่ห้าสิบเมตรนะครับ
ทีนี้ควบคุมตัวไปสอบสวนพร้อมให้เจ้าหน้าที่เก็บเขม่าวดินปืน
ก่อนจะนำตัวนายเบียร์ไปค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ตัวเขาเองเอาไปฝังดินไว้หลังบ้าน
ก็พบว่าเป็นปืนขนาด เก้า มม มันตรงกับปลอกกระสุนเนี่ยคุณ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
นายพานุพงศ์ผู้เสียชีวิตกำลังนั่งเล่นอยู่บนเก้าอี้หน้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุคือนายเบียร์เดินมาแล้วก็ใช้อาวุธปืน
ยิงใส่นายพานุพงศ์ทันทีเข้าใบหน้าศีรษะและหน้าอกรวมเก้านัดนะฮะ
ขณะนั้นลูกชายของนายพานุพงศ์อายุสิบห้าที่นอนเล่นอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนวิ่งออกมาดูพ่อเท่านั้นแหละฮะ
นายเบียร์ยิงเข้าที่แก้มขวาทะลุแขนซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยนายเบียร์เขาอ้างแบบนี้มาจากการที่นายพานุพงศ์คนตายเนี่ย
ขโมยหอยแครงของกลุ่มคนรู้จักเขาที่ทำคอกหอยแครงอยู่
ขโมยไปแล้วหลายครั้งใครไปพูดไปเตือนก็ไม่ฟัง
คราวที่ผมจะต้องลงมือครับ
หลักห้อยทั้งหมู่บ้านเลย อ๋อคือลักห้อยของเราด้วยเหรอ ของผมไม่มีแต่ของพี่น้องของหมู่บ้านเลยเขาเดือดร้อนกันตัวไม่แล้ว หลายรอบครับ ก็ลักมากี่รอบได้แล้วฮะ ถึงก่อนหน้านี้เคยไปคุยไปได้กับเขามั้งไหม ก็โหอยู่หลักรอบผมเลย ครับ ก็คือรอบแต่ว่าห้าปลาห้าปู
ขณะที่ชาวบ้านเองนะฮะบอกว่าจริงแล้วผู้ตายเป็นคนนิสัยดีกับเพื่อนบ้านทุกคนเลยนะ
ไม่มีปัญหากับใครเลยนะฮะแต่กับคนก่อเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านไม่เคยคุยด้วยนะครับ
อยู่มายิงใส่กันเพื่อนบ้านก็ตกใจมากฮะ
ส่วนสาเหตุเพื่อนบ้านบอกว่าไม่รู้นะว่าเขาขัดแย้งขัดใจกันเรื่องอะไร
ตำรวจนำตัวนายเบียร์ผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
วันนี้ยังควบคุมตัวไว้ในห้องขังแล้วก็จะนำตัวส่งฟ้องศาลพรุ่งนี้ครับ
ส่วนศพของนายพานุพงศ์ผู้ตายยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีนะครับ
ญาติก็จะรับศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาในช่วงบ่ายวันนี้
ส่วนลูกชายวัยสิบห้าที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็อยู่ในมือหมออยู่นะฮะ